ความคืบหน้าการไล่ล่าจับกลุ่มเทพบุตรโซโลแล้วก็ลูกสมุนกันหน่อย
นายปัณวิทย์กับขบวนการทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็เตรียมส่งตัวมาที่ประเทศไทยครับ
เป็นสมุนมือขวาของปรณวิทย์แล้วก็เป็นผู้ร่วมขบวนการกับเทพบุตรโซโล

ถูกเจ้าหน้าที่ฝั่งเมียนมาร์หรือพม่าจับกลุ่มได้
ขณะที่กำลังเดินทางผ่านด่านตรวจแห่งหนึ่งที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก
จังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่านะครับ
และตรวจสอบพบมีคดีเรื่องของยาเสพติดที่ฝั่งไทยด้วย
ก็เลยจับตัวเอาไว้แล้วก็ประสานฝั่งไทยเนี่ย
เพื่อส่งตัวกลับมาดำเนินคดี
ซึ่งฝั่งเมียนมาร์เขาถูกจับดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
หัวหน้าแก๊งขบวนการค้ายาเสพติดที่ใช้ชื่อว่าเทพบุตรโซโล
ประกาศหาเครือข่ายขายยาเสพติดเนี่ย
มีคนที่บริหารจัดการบัญชีนี้สี่คน

มีคนอย่างที่รัชพรบอกว่ามีคนตอบเนี่ยเยอะมีคนบริหารเยอะนะฮะ
ซึ่งก็แน่นอนถูกจับได้แล้วก็อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ก็สั่งการให้ตมเชียงบรายประสานกับตมท่าขี้เหล็กของฝั่งพม่า
ติดตามตัวนายปรณวิทย์ซึ่งคาดว่าน่าจะหนีเข้าไปที่รัฐฉานแล้ว
โดยใช้ช่องทางธรรมชาติข้ามฝั่งไปแล้วนะฮะ
ฐานเข้าเมืองผิดกฎหมายพอจำคุกแล้วเสร็จต้องส่งตัวกลับมารับโทษในเมืองไทยต่อนะครับ
ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของนายปรณวิทย์
ตอนนี้เป็นอดีตภรรยาแล้วและล่าสุดภรรยานั้นเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อนนะครับ
โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นสภาพเก่า
ตอนทีมข่าวเข้าไปไปเจอคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบปีและคุณอา
คุณอาเป็นคุณอาของอดีตภรรยาของปรณวิทย์
คุณอาบอกว่าไม่ทราบเลยว่าปรณวิทย์ไปทำอะไร
ไม่ทราบเรื่องของปรณวิทย์เพราะว่าทำงานอยู่ที่อื่น

แต่พอภรรยาของปรณวิทย์เสียชีวิตเองตัวเขาปรณวิทย์เองเนี่ย
เขาก็หายตัวไปนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
ส่วนใหญ่คนแถวนี้ต่างคนต่างไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกัน
แต่เคยเห็นปรณวิทย์ตอนที่อยู่กับภรรยา
ซึ่งคนแถวนี้จะเรียกชื่อเล่นว่าแก่นะฮะ
นิสัยของแกเนี่ยไม่สูงสิงกับใคร
จะเป็นคนเงียบอยู่บ้านไม่ค่อยออกมาจากนอกบ้านเท่าไหร่นะฮะ
จนกระทั่งงานศพของอดีตภรรยาเมื่อสี่ปีก่อน
เจอล่าสุดแล้วก็หายไปแล้วไม่เคยกลับมาบ้านหลังนี้อีกเลยนะครับ
เขาตายเขาก็ไม่เคยมาเลยเขาก็หนีเขาเลย เมียเขาตายกี่ปี เมียเขาไม่รู้เนี่ยเมียเขาผู
คอตาย น่ะประมาณนั้นเนี่ย ก็หายไปเลยเขาก็ไม่เห็นเขาเลย สี่ปีประมาณ แล้วก็หายไปเลย แล้วนิสัยก็เป็นไง เขาไม่สูงสิงกับใคร
แถวนี้เขาเรียกอะไรชื่ออะไรหนุ่มแก่ เขาก็เรียก

ก่อนหน้านายปรณวิทย์นี้
เคยทำงานเป็นเด็กรับรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองพิจิตรแต่ว่าสถานบันเทิงนั้นก็ปิด
จากนั้นก็ไปขายโรตีไปขายโรตีอยู่ที่จังหวัดพิสุนโลก
แต่ว่าเป็นการขายเพื่อบังหน้าแล้วก็ชักชวนเพื่อนหลายคนไปร่วมขบวนการ
ค้ายาเสพติดแล้วก็ถูกจับได้ยกแก๊งเมื่อหลายปีก่อน
และล่าสุดก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ